คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ตำรวจต้องขยายผลและคลี่คลายคดีนะคะ
ถูกทิ้งอยู่ในห้องน้ำภายในปั๊มน้ำมันร้าง
และปั๊มนี้ร้างมาเป็นสิบปีแล้ว
น้ำมันนี้อยู่ริมถนนเส้นอุตรดิษฐพิศนุโลกนะคะ
ที่มาของการพบศพผู้ชายคนนี้ก็คือมีนักปฏิบัติธรรมวัยสามสิบปี
เขานั่งสมาธินั่งวิปัสนาและเขาบอกว่ากระแสจิต
เขาเห็นเห็นขาคนสองข้างสีดำยื่นออกมาจากห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้องเล็กมาก
แล้วพื้นสีดำสีน้ำเงินเข้มและตรงนี้เป็นพื้นที่ที่คนเข้าออกเป็นจำนวนมาก
เขาเห็นแบบนี้เลยเขาก็เลยไปเล่าให้กับนักปฏิบัติธรรมอีกคนนึง
วัยเจ็ดสิบเก้าปีก็เลยช่วยกันออกตามหาคาดว่าน่าจะเป็นโรงเรียนเป็นปั๊มน้ำมัน
แล้วพอคนขับรถขับผ่านปั๊มนี้อยู่ดีเขาก็ไม่รู้อะไรมาโดนใจ
บอกคนขับรถว่าหยุดหยุดที่ปั๊มนี้แล้วเข้าไปดูที่ห้องน้ำกลิ่นโชยมาเลย
เปิดเข้าไปดูเจอศพจริงแล้วเหมือนภาพที่เขาเห็นตอนเขานั่งวิปัสนาเลยอะ
ศพนี้อยู่ในห้องน้ำห้องที่สี่มีทั้งหมดสิบห้องและปั๊มนี้ร้างมาเป็นสิบปีนะคะคุณผู้ชม
คนที่นั่งวิปัสนาเห็นก็คือนายเกียรติศักดิ์เสียนขุนทศอายุสามสิบปีเป็นชาวอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็อีกคนนึงที่ช่วยกันจนหาเจอศพเนี่ยนะคะก็เป็นนักนักปฏิบัติธรรมนางน้ำเย็นแก้วพันธ์อายุเจ็ดสิบเก้าแล้ว
ทีนี้ค่ะพอเจอศพก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเจ้าหน้าที่บอกว่าจุดที่เจอเนี่ยนะคะ
ก็มีกองขยะอยู่หน้าจุดที่พบศพมีแกลลอนน้ำมันขนาดหนึ่งลิตรอยู่หนึ่งแกลลอน
มีรองเท้าแตะแบบสวมหนึ่งคู่มีโทรศัพท์มือถือแตกพังเสียหายแล้วนะคะหนึ่งเครื่อง
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแต่ตอนแรกไม่มีเอกสารข้อมูลอะไรเกี่ยวกับผู้ตายเลย
ล่าสุดวันนี้ค่ะทั้งสองคนที่เป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นคนที่พบศพเนี่ยนะคะ
ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจสพวังกะพี
พร้อมให้ความร่วมมือพร้อมให้ข้อมูลกับตำรวจเขายืนยันว่าเขานั่งสมาธิวิปัสสนาแล้วกระแสจิตเห็นแบบนี้จริง
คือพอไปพบศพเนี่ยนะคะก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
นายเกียรติศักดิ์ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้บ้านะ ตัวเองอยากบวชมากแต่ด้วยภาระที่ต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่
ชราก็เลยนั่งสมาธิเป็นประจำแล้วก็เห็นเรื่องราวอะไรแบบนี้อยู่บ่อยและครั้งนี้
เห็นภาพในกระแสจิตนำมาซึ่งการพบศพคนตายอะค่ะ
มันอยากพิสูจน์ว่ามันจริงไม่จริงที่เราเห็นเนี่ยเราหลอนไปเองหรือว่ามันเห็นจริงๆ
พ่อจะไปเป็นเพื่อนแกก็ว่าอย่างนี้ครับพอไปเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยพอกลับมาบ้านเนี่ยผมก็
พอจัดธุระปะปังเสร็จแล้วก็ออกเอาแม่มาด้วยคนหนึ่ง
ก็นึกถึงเอ้ยยายแม่ขาวอยู่ที่วัดขอพายายไปด้วยดีกว่าเพราะว่า
ถ้าแม้มันจริงหรือไม่จริงถ้าไม่จริงไม่เป็นไรไปเห็นแล้วก็โล่งอก
ถ้ามันไปเจอที่นั้นจริงๆแต่ถ้าไปแล้วมัน มันไปไปไปเจอ
ผมไม่กล้าเข้าแน่ใจไม่ดีนะ ก็เอายายไปไว้จะปรึกษา
หลานก็พามานี่ก็ มากันบนรถก็บอกว่ายายก็บอกว่า
ถ้าหากว่ามีของอะไรที่ให้ช่วยเหลือนะให้พาไปให้ถึงให้ไปพบ
แรกก็ได้กลิ่นไงกลิ่นมันเข้ามาก่อนกลิ่นเข้ามันต้องเป็นของตายแน่แล้ว
เพราะกลิ่นมันมันให้เข้าจมูกเนอะนี่ก็พากันดูทุกห้องทุกห้อง
หลานก็บอกยายคงเป็นห้องนี้แหละเพราะว่ามันมีควันเขม่าอยู่ข้างบน
แต่หลานก็รออยู่ข้างนอกแล้วยายก็ก้าวขาเข้าไปดู ไปก็ไปพบ
ยายยังบอกว่าอ๋อเขานั่งอยู่ตรงนี้เองพบแล้ว
นี่คือสองคนที่เขาไปพบศพนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่นั่งวิปัสนาทีนี้ค่ะ
แม่ของนายเกียรติศักดิ์ที่นั่งวิปัสสนาแล้วก็เห็นภาพก็เล่าให้ฟังว่า
ลูกมีสัมผัสพิเศษจริงๆแล้วเป็นแบบนี้มาตลอดเชื่อว่าลูกชายสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้
แต่สัมผัสพิเศษนี้ก็ไม่ได้ทำให้ลูกชายมีความสุขอย่างเช่นเรื่องนี้
ถ้าสังคมจะมองว่าเป็นเรื่องโอละพ่อหรือลูกชายมีส่วนเกี่ยวข้อง
แม่บอกว่าแม่จะเสียใจมากเลยเพราะว่าลูกชายแค่อยากจะช่วยเหลือแต่กลับถูกตั้งข้อสงสัย
ว่าเรื่องอย่างนี้มันมันความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ครูรู้ว่าลูกครูเป็นอย่างนี้นานแล้วไง
อะไรอย่างเงี้ยแต่มาขอส่วนบุญเขาเยอะมาก เขาเป็นคนเขาบอกเขาไม่ได้สนุกนะแม่มันไม่มีความสุขหรอก
มันจะไม่มีความสุข ในคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรเขาบอกว่าลูกแม่มีส่วนรู้เห็นหรือว่าอะไรแบบนี้ เออใช่

อย่างนี้คนทำดีเขาถึงไม่อยากแจ้งความเนอะ

ถึงอยากให้ตำรวจดูให้เร็ว
ดูเรื่องนี้เพราะลูกเราอยากไปเรียนต่อด้วย
คือก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของสัมผัสพิเศษแบบนี้
การสื่อสารกับวิญญาณมองเห็นได้แบบนี้

ยึดทางหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นเมื่อมีผู้แจ้งเหตุพบศพแบบนี้
จะบอกว่าเป็นพ่อแบบนั้นแบบนี้ผมเลยมาเจอศพเนี่ย
แต่ก็ต้องเอาให้ชัวร์ก็ต้องเก็บ หลักฐานดีเอนเอต่างไป
เพื่อจะแบบพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนว่า
คนที่แจ้งเหตุว่าพบศพเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับศพที่เจอ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยอะไรด้วยซ้ำนะ
ตำรวจบอกก็เป็นในลักษณะของพยาน
ลักษณะของผู้พบศพคนแรกเนี่ยค่ะ
ก็จะได้ชัดเจนกันไปก็แค่นั้นเอง
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชม
ครับ ปั๊มน้ำมันร้างนะเป็นปั๊มขนาดใหญ่ถูกทิ้งร้างมาสิบกว่าปีแล้ว

ห้องน้ำที่พบศพตำรวจกันพื้นที่ไว้แล้วนะครับ
ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี้เข้าไปไม่ได้เลยเพราะว่าต้องเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติม
วันนี้เราได้ขอความร่วมมือจากรีสอร์ทซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะนะ
เพื่อจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เวลาในกล้องมันจะเร็วกว่าเวลาจริงสามสิบนาทีนะครับ

เนี่ยฮะเราได้มา เมื่อสามสิบกันยายนที่ผ่านมาช่วงเย็น
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับผ่านหน้ารีสอร์ท
แล้วก็ขับเข้าไปในปั๊มน้ำมันร้าง
ร้างแล้วนะครับไม่มีน้ำมันให้เติมแน่นอน
แต่กระบะคันนี้ สามสิบกันยายนช่วงเย็นขับเข้าไป
จากนั้นผ่านไปประมาณสิบนาที
กระบะคันนี้ก็ขับออกมา
เข้าไปสิบนาทีนะครับขับออกมา
อีกสี่สิบนาทีต่อมา
มีคนเดินเข้าไปในปั๊ม

หลังจากที่กระบะขับออกไป
แล้วสักพักจะสังเกตมีแสงคล้ายประกายไฟมันลุกขึ้นมา
ก่อนที่จะมีคนเดินออกมาจากปั๊มน้ำมัน
คือไอ้ตรงที่มีคนเดินเข้าไป
แล้วก็มีประกายไฟแสง
แบบขึ้นมาคล้ายประกายไฟลุกขึ้นมา

แต่ทางปั๊มเขาบอกว่าเนี่ยมีรถกระบะคันนี้ขับเข้ามา

ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนคนนั้นที่เดินเข้าไป

ผงไปเผาอะไรยังไงหรือเปล่า
แล้วคนคนนั้น เดินออกไปจากปั๊มด้วยนะ
นั่นแสดงว่าคนที่เดินเข้าไปแล้วมีประกายไฟลุกขึ้น

เพราะว่าเดินเข้ามาไงแล้วก็เดินออกไป
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาต้องไปสืบสวนสอบสวนขยายผลกันต่อ
ชาวบ้านในพื้นที่ชื่อในเรียมศรีสะเกดนะครับ

เยื้องออกไปแค่ราวห้าร้อยเมตร
บอกว่าช่วงเย็นสามสิบกันยายนเขาก็เห็นนะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับมาจอดริมถนน

แล้วมีผู้ชายใส่เสื้อเชิดกางเกงขายาวค่อนข้างมีอายุ
ลงมาจากรถ ไปปัสสาวะข้างทาง
พอปัสสาวะเสร็จ ไม่ขึ้นรถนะ
แต่เดินข้ามถนนไปอีกฝั่ง

รถกระบะก็ยังจอดที่เดิม
เขาก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ

เก็บไว้ที่สพวังกะพี
กระทั่งมีคนไปพบศพคนถูกเผา

ซึ่งเขาก็คิดว่าเรื่องนี้

แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ก็เป็นคนที่สูงอายุแล้ว
ปลดเกษียณแล้วล่ะ ลักษณะนะ
มีคนเดินทางแบบเขาเดินมาซื้อของ
เขาเห็นว่าคนเห็นคนมันเดินข้ามถนนไป
คิดว่าต้องเป็นรถที่ว่า

สงสัยจะขโมยมาอะไรอย่างนี้ อืม
ตำรวจก็บอกว่ารถกระบะคันนี้สำคัญค่ะ ครับ

ภายในรถลายนิ้วมือเลขตัวถังรถ

ตำรวจจังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะไปตรวจสอบ
จอดทิ้งไว้ฝั่งตรงกันข้ามกับปั๊มน้ำมันร้าง
แล้วก็ห่างจากจุดพบศพประมาณร้อยห้าสิบเมตร

ตำรวจลากไปเมื่อสามตุลาคมไปไว้ที่สพวังกะพี
แต่ยังไม่มีหลักฐานค่ะว่ารถคันนี้เป็นของใคร
เพราะว่าทะเบียนรถและเอกสารเกี่ยวกับรถถูกถอดออกไปหมดเลย
มีการทำลายโครงเหล็กที่คาดว่าเป็นคอกที่กระบะท้าย

เบาะนั่งแคป มีรอยคล้ายคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ครับก็ต้องเอามาตรวจสอบว่าเป็นคราบเลือดจริงหรือเปล่า
คัดซีรถก็ถูกทำลายเหมือนกับตั้งใจว่าทำลายหลักฐานหมดเลยในตัวรถคันนี้
เพื่อไม่ให้ตรวจสอบอะไรได้เลยอะค่ะ
เลขคัดซีรถ ทะเบียนรถเอกสารคือไม่มีอะไรเลย
ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดอุตรดิษฐ์ก็เลยค้นหาหลักฐานตามจุดต้องสงสัย
ริมถนนที่รถกระบะไปจอดทิ้งไว้
ริมทางที่รถกระบะวิ่งผ่าน
รวมถึงที่ปั๊มน้ำมันรางที่เกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ณตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้มุ่งประเด็นหรือให้น้ำหนักการก่อเหตุในเรื่องนี้
ไปที่เรื่องอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่ง

จากแพทย์โรงพยาบาลพุทธชินราช
แล้วก็ต้องลงพื้นที่สืบสวนข้อที่จริงเชิงลึกก่อนนะคะ
เร็วนี้ถึงจะรู้ชื่อผู้ตาย
แล้วก็ต้องรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด
เพื่อที่จะตรวจสอบว่าผู้ตายเสียชีวิตเพราะอะไร

ตอนนี้ยังไม่มีญาติหรือไม่มีใครไปแจ้งตำรวจเลย
ว่ามีคนหายมีญาติหายไปจากบ้านอะไรอย่างนี้คือยังไม่มี
ก็คาดว่าคนน่าจะไปก่อเหตุที่อื่น
อาจจะเอาศพมาอำพลางคดีที่นี่ก็เป็นไปได้ตำรวจบอกนะคะ

แต่ที่แน่คือรีสอร์ทบอกว่าเห็นคนเดินเข้าปั๊มออกปั๊ม
ชาวบ้านบอกว่าเห็นคนลงมาจากกระบะมาปัสสาวะ